นโยบายของทุกๆพรรคทุกๆพรรคที่เสนอมาดีหมดงดงามหมดสวยงามหมด

ถ้าได้เข้ามาขับเคลื่อนนะครับผมเราจะเสนอทุกอย่าง
ด้วยนโยบายทุกอย่างสนับสนุนทุกอย่างการปราบโกงทุกอย่าง
ให้เป็นหลักการเดียวให้เป็นหน่วยงานเดียวให้เป็นเหมือนกัน
เขาเรียกว่าเป็นเอกเทศนะครับผมไม่ใช่ว่าทางนู้นก็ทำทางนี้ก็ทำ
ทางนั้นอย่างหนึ่งทางนี้อย่างหนึ่งฉันจะต้องการปราบโกงนี้ต้องการปราบโกง
ทุกรัฐบาลพูดเหมือนกันหมดว่าชูธงมาก่อนมาเลยว่าเราต้องการที่จะปราบโกง
ชูธงนำมาก่อนเลยว่า รัฐบาลนี้โกงทำให้เราต้องเข้ามามีปัญหาอย่างนี้
ทำให้เราต้องเข้ามาพลังธรรมใหม่ชูธงอันดับแรกเลยครับว่า
เราเข้ามาทุกอย่างต้องโปร่งใสเราต้องปลูกจิตสำนึกสู่นักการเมืองทุกท่าน
จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ นักเรียน ข้าราชการ ทุกคนยังทำกันอยู่เลย
ยังลอกข้อสอบยังมีการ ต้องการที่จะ ให้ได้มาซึ่งความรวดเร็ว
ซึ่งความฉับไวในความต้องการของตัวเองตรงนี้ไม่ได้แล้วครับ
เราจะปลูกฝังจิตสำนึก ไปสู่ระดับต้นระดับรากหญ้าระดับล่างจนถึงระดับบน ครับพรรคพลังธรรมใหม่ครับผม